ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะสำหรับสาวสวยตาคมปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอเพิ่งบอกเองว่า
กำลังคุยอยู่กับนักฟุตบอลอังกฤษทีมชาติสโมสรซิตี้
เลสเตอร์ซิตี้คุณ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะล่าสุดเลย
เธอกลับลำบอกว่าตอนนี้ตัวเองโสดนะคะ
ไม่ได้คบหาอะไรดูใจกับใครทั้งนั้น
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่า
เตะฟุตบอลคนนี้เนี่ยเคยทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวหรือเปล่า

เพิ่งเปิดใจแบบไม่มีกั๊กว่ากำลังซุ่มคุยอยู่กับ
แดนนี่ซิมสัน นักฟุตบอลอังกฤษสโมสรเลสเตอร์ซิตี้
แต่มาวันนี้นักแสดงสาวปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์กลับบอกว่าตัวเองโสด
หลายคนก็เลยพุ่งเป้าว่าเป็นเพราะนักเตะคนดังกล่าว
มีประวัติทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว
จนถูกสารสั่งกักบริเวณหรือเปล่า
ถึงลดสถานะความสัมพันธ์ลง
ซึ่งปุ๊กลุ๊กก็ชี้แจงว่าเป็นแค่เพื่อนกันอยู่แล้ว
เพราะตอนนี้ให้เวลากับการทำงานทั้งหมด
ส่วนประวัติที่ผ่านมาของหนุ่มนักเตะนั้น
มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของฝ่ายชาย
ไม่คิดที่จะไปสืบประวัติอะไรทั้งนั้นค่ะ
ก็จริงที่บอกว่าก็เป็นเพื่อนกันนะคะ
ก็เหมือนที่ผ่านมาก็คุยกันแบบความเป็นเพื่อนอะเนาะ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวเราก็ขอไม่พูดถึงแล้วกัน

เนาะ พี่ปุ๊กเขาน่ารักไหมคะนิสัยเขาน่ารัก ดีดี

คือนะวันนี้คือยังแบบว่าความรักนี่ยังไม่รู้เลยว่ายังไง

เพราะฉะนั้นคือเราก็คงไม่ได้แบบพัฒนากับใคร
แต่ก็ไม่ได้คิดถึงจะพัฒนาอะไรในตอนนี้
ยังทุกอย่างไกลมากคนที่ประเทศไทยก็ไกลมากเลยค่ะ
พูดไปเปลยเฉยค่ะก็เหมือนเดิมค่ะ
ก็ทำงานเจ็ดวันเนาะมันก็คงมีโอกาสได้เจอกันยาก
ก็ยังคุยอยู่ค่ะโสดมากเลยค่ะ
อาจจะไม่สนิทร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็โอเคยังอยู่ในสถานะโสดค่ะ
จริงก็เปิดนะคะแต่แค่แบบเราอยากได้เวลามากกว่านี้